หรือว่าใช้พลังไปเยอะในช่วงเทศกาลปีใหม่

อันนี้จะเข้าข่าวใช่ไหมแหละแกล้งหลับแน่

เพราะว่าเวลาหลับนะถ้าได้กินอะไรแซ่บ

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแจ่วบองเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตำรวจเขาจะแจกประชาชน
กินกับอะไรกินกับมะขามป้อม
เพื่อให้ประชาชนที่ขับรถผ่านในจุดนี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่น
ได้ชิมและรู้สึกตื่นขึ้นมานี่ตำรวจมอบเลย
เอาไปโหลดเดอร์แจวบองกับบักขามป้อม
จ้ำใส่นำกันจั่งสิรู้สึกสดชื่น
จ้ำใส่กัน จิ้มจิ้มกัน จ้ำใส่กัน
ใช่จะได้รู้สึกสดชื่นพอทานไปแล้วนะคะ
พลตำรวจตรีพนมพรอิทธิประเสริฐรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสี่และนักศึกษาวิชาทหาร
ร่วมกันแจกปลาร้าบองมะขามป้อมและมะขามเปรี้ยว
ให้กับประชาชนที่เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ป้องกันการหลับในและเกิดอุบัติเหตุนี้เตรียมไว้เต็มที่เลยนะคะ
โดยปลาร้าบองที่นำไปแจกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนอุบลรัฐค่ะ
สามารถนำไปรับประทานกับข้าวเหนียวก็ได้
หรือว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างมะขามมะขามป้อม
ทำให้คนขับขี่รถยนต์ที่กำลังอาจจะรู้สึก
เพลียง่วงสดชื่นตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อม
สำหรับการขับรถต่อไปนะคะ นอกจาก
นอกจากการแจกแล้วก็ต้องเตือนด้วย
สำหรับผู้ที่ขับขี่ใช้รถใช้ถนน
ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้าหรือง่วง
ควรจะพักรถและนอนพักให้หายเหนื่อย
แล้วค่อยเดินทางต่อนะคะแต่ว่า แจ่วบองรู้สึกที่ได้ไปเนี่ย เออ
อาจจะทานไม่หมดตลอดเส้นทาง